มาดูกันหน่อยนะคะว่าผีมีจริงไหมค่ะ

คือแกขี่รถไปกับสามีผ่านจุดเกิดเหตุที่มันเคยมีเหตุแก๊สระเบิด
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งโดนแรงระเบิดถูกเศษทางแก๊ส
บาดคอจนคอขาดเสียชีวิต
ขี่ผ่านไปแถวนั้นพอดีแล้วไปเจอสร้อยสแตนเลสสีเงิน

หลังจากนั้นชีวิตแกเปลี่ยนเลยค่ะสามีบอกว่า
ไปไหนแกเห็นผีตลอดเลยเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
เป็นชาวอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เห็นผีตลอดจนเนี่ยพยายามให้หมอทำให้ใครมาช่วยไล่
มาช่วยแบบทำของอะไรทุกอย่างออก

สุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อย
เพราะมีช่วงหนึ่งเคยเอาสร้อยไปถวายพระ
แล้วก็ให้พระแบบรดน้ำมนต์ให้ก็ดีขึ้น

มีอยู่มาวันหนึ่งสามีบูชาพญานาค

พี่หนาแกทุบพังเละหมดเลยเนี่ยนี่
พญานาครูปปั้นองค์นี้ค่ะ

ก็ต้องเอาเศษรูปปั้นไปถวายพระอีก
วันนี้หมอปลาเลยบอกมาเจอกันสักตั้งหนึ่ง
หมอปลาลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยนะคะ

ไม่หาวน้ำตาไม่ไหลไม่อ้วกไม่อาเจียนไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ

แล้วเอานิ้วโป้งกดลงที่หน้าผากของพี่หนา

แต่สามีพี่หนาบอกอุ๊ยสามเดือนที่ผ่านมาหนักมากเลยหมอปลา
ไม่กินข้าวไม่พูดคุยกับใครเลย
แล้วก็ปวดท้องประจำเดือนหนักมาก
พาไปหาหมอหมอก็ขูดมดลูกให้
ภรรยาก็นอนสมไม่พูดไม่จ้า

คือภรรยาน้อยใจเมื่อนานมาแล้ว
ผมเชื่อว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขา
ผีตามวิญญาณหลอนแน่นอน
นอนไม่หลับตาแข็งเป็นเดือนเลย

ทีนี้ตามเขามาอีกแล้ว
ก็ผมมองหาดูมันไม่มีผมก็คิดไปอย่างนั้น
ยาจิตเวชเนี่ยมากินกินมาสิบปีสิบกว่าปี ไม่ใช่

คือพอฟังอาการแล้วเนี่ยหมอปลาได้ข้อมูลมาด้วยว่า

เขาบอกว่านี่พี่หนาแกมีอาการมือสั่นด้วย

แต่พี่หนาไม่ได้ยุ่งกับยาเสพติดแต่พี่หนาติดเหล้า
หมอปลาเลยบอกว่าเอาจริงตั้งแต่ลงพื้นที่มา

สัมผัสวิญญาณสัมภเวษีอะไรไม่ได้เลย
หมอปลาเลยคิดว่ามือสั่นอาจจะมาจากยารักษาจิตเวท

อาจจะเป็นทางตับหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าตับทำงานผิดปกติตัวจะเหลืองหมอปลาเลยบอกว่าไปหาหมอซะและรักษาให้
วิธี สำหรับพี่หนานะคะ แต่ชาวบ้านบอกว่าหมอปลาหมอปลาเนี่ยไหนก็มาแล้วไปดูต้นต้นไม้ที่เอ่อปากซอยหน่อยสิ ต้นแจงเนี่ยมันมีคนมา ผูกคอตายเมื่อ สองสาม ปีก่อน ไม่มีผีอะไรทั้งสิ้น อ่า เออ ทำไม

ละเคสแล้วเพราะตอนแรกเพื่อนบ้านก็บอกว่า
หรือที่นางหนาเป็นแบบนี้นี่เพราะวิญญาณตัวนี้ก็มาสิงหรือเปล่า
หมอปลาบอกไม่มีจบนะไม่มีอะไรทั้งนั้น
ชาวบ้านบอกโอเคแล้วโล่งใจ
แถมให้ ได้สองเคสเลย แถมให้